พาไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
สาวบอกว่าภาวะกันยกจังหวัดเลยค่ะ
ผู้ชายมาอีกแล้วนะคะสไลด์หนอนโชว์คุณ
ตระเวนขี่มอเตอร์ไซค์ไปสองจุดหลักเนี่ย

เนี่ยตามน้องแบบนี้ค่ะน้องบอกว่าก็ไม่ได้อยากดูนะ
สุดท้ายใจดีสู้เสือควักมือถือมาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน

ใช่รู้ทั้งรู้แล้วเห็นไหมขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกล้องไป
มือขวาบิดแฮนด์มือซ้ายบิดของตัวเองไว้
ไลด์หนอนโชว์ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป
เป็นความสามารถพิเศษของผู้ชายคนนี้
เอาล่ะเบื้องต้นที่ฉันบอกให้สำหรับพี่น้องชาวสมุทรปราการ
โดยเฉพาะสาวสบายใจได้
ตำรวจจับผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะคะ

น้องผู้หญิงที่อยู่โรงเรียนย่านปากน้ำสมุทรปราการ

ดูนะคะคือมันตกใจเห็นนักเรียนเริ่มเยอะแล้ว

เขาไม่ยอมนะคะโวยวายเลยค่ะ
มันตกใจผู้ชายคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไป

คลิปแรกผ่านไปผู้ชายคนเดิมไปก่อเหตุที่ที่สองกับผู้หญิงคนที่สองนี่ค่ะ
เหตุการณ์ครั้งแรกเนี่ยเกิดหน้าโรงเรียนครั้งที่สองเกิดหน้าคลินิกเสริมความงาม
ริมถนนพุทธรักษาในอำเภอเมืองสมุทรปราการ

ใช่นะเห็นไหมใช้คำว่าตระเวนนะ
ครับสไลด์หนอนโชว์ค่ะสไลด์หนอนโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ
ล่าสุดน้องนักเรียนที่เป็นเจ้าของคลิปคลิปแรก
เอาคลิปนั้นไปแจ้งความกับตำรวจสภ.ปากน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วตำรวจต้องชื่นชมค่ะทำงานไวมาก
ตามไปจับกลุ่มมาได้ผู้ชายคนนี้นามว่านายเอก
ในเอกอายุ สามสิบเจ็ด ปี เคยเป็นรอปภมาตกงานในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
แล้วก็ป่วยเป็นวรรณโรคด้วยเบาหวานก็เป็นหางานทำยังไม่ได้
ต้องให้เมียหาเลี้ยงแล้วดูนะสิ่งที่ตอบแทนเมียคือ
ไปสไลด์หนอนช่วยตัวเองต่อหน้าธารกำนันแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมลองฟังเหตุผลเขาหน่อยไหมว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้
เออเขาบอกว่ากลางวันเนี่ยเมียผมไปทำงาน
ทำงานมาหนักเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวแต่ผมก็ไม่ได้สำนึก
อันนี้ฉันพูดเองครับพอตกกลางคืนเมียกลับมาเมียเหนื่อย
เมียไม่มีอารมณ์ทางเพศไม่มีอารมณ์ที่จะประกอบกิจกรรมทางเพศ
เขาบอกแบบนี้นะคะอันนี้ฉันโค้ดคำพูดเขามา อ่า
นายเอกเก็บความอัดอั้นตันใจไว้พอกลางวันตัวเองว่างไง ครับ
อยู่เฉยไงว่างงานไงอารมณ์เปลี่ยวเมียไปทำงาน
เปิดหนังโป๊ดูเกิดอารมณ์ทางเพศตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปเรื่อย
กระทั่งมาพบกลุ่มนักเรียนหญิงหน้าตาดีก็เลยควักมันออกมาเลยค่ะ
วักอวัยวเพศออกมาสำเร็จความไคร้แต่นักเรียนหญิงเนี่ยเกิดโวยวาย
ก็เลยทำให้ต้องหนีแล้วหนีไปอารมณ์ค้างไปตัดสินใจก็เลยทำแบบนี้นะคะ
หนีไปสไลด์หนอนไปด้วยกระทั่งขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าคลินิกเสริมความงาม
เป็นแห่งที่สองเห็นพนักงานในคลินิกหน้าตาน่ารักเชียหน้าตาดีเชีย
ตัดสินใจจอดรถแบบนี้สไลด์หนอนจนสำเร็จความไข้ที่หน้าคลินิกตรงนี้นะคะ
ล่าสุดตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาคือกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
แล้วต้องนำตัวนายเอกคนนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อืมหางานทำซะ
จะได้ไม่ว่างแล้วก็ถ้าว่างก็อย่าไปดูหนังพอดูหนังแล้วมันเป็นอย่างนี้
ครับแต่อย่างหนึ่งที่มันอันตรายก็คือเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราแนะนำบอกว่า
โวยวายเลย มันจะได้ตกใจเ ดี๋ยวนี้ไอ้พวกนี้จิตแข็งนะ อ่า ค่ะ
มันไม่ตกใจเห็นไหมมันทำต่อแล้วไปหาที่ทำใหม่ด้วย
เราต้องมีหลักฐานคือถ่ายคลิปอาจจะได้เอาไปแจ้งความได้ ครับ